คุณผู้ชมเวลาขับรถเนี่ยพกพระกันบ้างไหมคะ
บางคนจะมีพระที่ตั้งเอาไว้ตรงคอนโซลบางคนก็แขวนเอาไว้หรือบางคนห้อยติดตัวใช่ไหม

มีนี่หรือเปล่าหลวงพ่อทุดงงิ้วดำ

ลูกเขาเนี่ยสองขวบกับสามขวบกระเด็นออกมานอกรถเลยนะ

รอดหมดเลยทั้งสี่คนไม่มีใครเป็นไรแล้วดูสภาพรถสิคะ
ทุกคนถามคำเดียวเลยว่าหูพกพระอะไรอะ
คือเห็นสภาพรถนี่ถามเลยรอดไหม
ใช่ปรากฏรอดทุกคนนะคะ
ผู้เสียหายเป็นคนโพสต์เฟซบุ๊กเองเขียนแฮชแท็กสั้นบอกว่า

โอ้โหเขาบอกว่าเมื่อคืนรถคว่ำ
ถนนก่อสร้างทางใหม่ไม่มีป้ายแจ้งเตือนไม่มีไฟส่องสว่างอะไรตกหลุมพลิกคว่ำไปเลย
สุดท้ายเนี่ยปลอดภัยกันดี
ถามมาว่ารอดได้ไงขอบอกเลย

เขาบอกเขาเจอกับตัวมาหลายรอบแล้วแล้วก็รอดทุกรอบ

และอีกอย่างหนึ่งก็คือบรมีของหลวงปู่สมิงสิงจานุสงฆ์ที่ครอบครัวเคารพนับถือ
เขาบอกประสบอุบัติเหตุมาหลายครั้งแล้วแต่รอดทุกครั้งค่ะ

วัดศิลาอาสนารามหรือวัดบ้านสะเดา

พระครูสันติธรรมาภินันท์เจ้าอาวาส
แต่องค์นี้ใช่ไหมที่ทำให้เรารอด ปฏิหารมาได้ ใช่
ปาฏิหาริย์ครับก็มี

ที่หลวงปู่ที่ครับ

ยากไร้แถวบ้านแถวนั้นตลอด
ส่วนภรรยาที่นั่งมาด้วยกันคุณวันธนีเล่าเลยค่ะ
บอกว่าวันนั้นไปขายผลไม้ที่ศรีสะเกดไปกันสี่คน
คือตัวเธอสามีแล้วก็ลูกสองคนอายุสามขวบกับสี่ขวบนะคะ
พอถึงจุดเกิดเหตุเนี่ยมันมืดมากแล้วอยู่รถตกหลุมพลิกคว่ำไปหลายตลบ
ลูกนี่คือกระเด็นออกจากรถเลยในใจคิดว่าโอ้โหน้ำท่วมรถแน่
เพราะว่าตรงนั้นมีบ่อน้ำอยู่เป็นห่วงลูกอย่างเดียวเลยว่าลูกจะเป็นยังไงบ้าง
ลูกจะรอดไหมสุดท้ายพอเธอมุดออกมาข้างนอกได้
ปลอดภัยกันหมดทั้งสี่คนพ่อแม่ลูกเลยค่ะ
เธอก็เชื่อว่าเป็นเพราะบารมีของพระเครื่องที่ติดรถไปตลอดเวลาเดินทางนี่แหละ
ก็คือหลวงพ่อทุดงงิ้วดำของวัดศิลาอาสนารามนะคะ
เธอบอกเลยว่าจะฟ้องให้เข็ดเลย
จะฟ้องร้องเรียกค่าเสียหายกับหน่วยงานที่ทำถนนก่อสร้าง
เพราะว่ารถเธอพังเสียหายใช้งานไม่ได้ทำมาหากินไม่ได้
แถมนี่ต้องบอกว่าพระช่วยแล้วเนี่ยถึงรอดตายมาได้ไม่งั้นเนี่ยไม่รู้จะเกิดอะไรขึ้นบ้าง

จริงค่ะสภาพนี่คือพังยับเยินไปหมดเลยอะค่ะ